ทบุรีระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาก็เพิ่มสูงขึ้นนะครับ
ทีนี้น้ำมันล้นไปท่วมบริเวณสวนหย่อมของวัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหาร
ทำยังไงล่ะชาวบ้านพระลูกวัด
ต้องมาช่วยกันบรรจุกระสอบทราย นี่คือขนาดกระสอบทราย

ชื้นมาแล้วฮะต้องเติมเข้าไปเติมเข้าไปในถุงนี่แหละฮะ
ในกระสอบเนี่ยเอาไปวางเสริมแนวคันกั้นน้ำเดิม
ให้มันสูงขึ้นแข็งแรงขึ้นหลังจากน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยามัน
ยอมแล้วแต่ยังเจิงอยู่นะยังไม่สูงมากสัก๑๐เซนติริมหรือ๕๐เซนติริม
ส่วนพื้นที่ชั้นในที่เป็นส่วนปฏิบัติธรรมเป็นส่วนกุฏิแล้วก็พระอุโบสถ
ตรงนั้นน้ำยังไปไม่ถึงครับคุณผู้ชม
แต่วัดเองก็ต้องทำแนวกระสอบทรายกั้นไว้ก่อนตรงประตูทางเข้า
เพื่อป้องกันน้ำท่วมถ้าหากระดับน้ำยังเพิ่มสูงขึ้นไปมากกว่านี้เนี่ย
ทีนี้แหละมันจะท่วมขังพื้นที่ด้านในแล้วจะส่งผลต่อศาสนสถาน
เดี๋ยวมันจะเสียหายเอา โดยสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยายังเพิ่มสูงขึ้นเรื่อย
เมื่อวานนี้ระดับมาตรวัดน้ำที่ท่าน้ำนนทบุรี สองเมตรแปดสิบแปดเซนติเมตรครับ ค่ะ
ส่วนที่พื้นที่น้ำท่วมอย่างอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อุ้ยบนเรือนั้นอะไรอะ นี่ฮะ
คือมีผู้เสียชีวิตครับ
กู้ภัยต้องนำร่างของในเดือนเหมือนศรีพีอายุหกสิบสี่ปี
เขาเสียชีวิตจากการจมน้ำนี่แหละ

เอาไปยังวัดไม้รวกแล้วก็ทำพิธีทางศาสนา
ซึ่งวัดแห่งนี้มันโดนน้ำล้นเข้าท่วมสูงกว่าครึ่งเมตรฮะ โอ้โฮ
ทีมกู้ภัยคนหนึ่งชื่อพี่เกษมเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้นะนักข่าว
ก็เลยนำร่างผู้ตายลงเรือมาล่องมาตามแม่น้ำป่าศักดิ

หลังจากนั้นก็ช่วยกันนำโลงศพที่มีร่างของพี่เดือน
เข้ามาไว้บนเมนเพื่อทำพิธีชาปนกิจศพต่อไปครับ

ถึงขนาดน้ำท่วมจนมีคนจมน้ำเสียชีวิตเลยนะ